มาดูคดีฆ่าหันศพกันหน่อยนะคะก็คือคดีเปรี้ยวนั่นเองนะคะ
วันนี้ศาลจังหวัดขอนแก่นนัดสืบพยานฝ่ายโจทย์เป็นนัดที่สามแล้ว
ในส่วนของเรื่องของคดีก็ดำเนินการไป
ก็คือระหว่างที่พ่อแม่ของแอ๋มก็คือผู้ตายเนี่ย
ยืนคุยกับพ่อแม่ของจำเลย

วิญญาณของลูกน่าจะมารับฟัง

คุณผู้ชมคะสารจังหวัดขอนแก่น

หรือว่าเปรี้ยวกับพวกรวมห้าคน

หันศพนางสาววริสรากลิ่นจุ้ย

พนักงานร้านคาราโอเกะในจังหวัดขอนแก่น

นางสาวพิชยาภาคำเพิงใจ

เดินทางมาที่ศาลเพื่อเข้าเบิกความ

นางสาวอภิชยาจันทูลหรือบ๊อบบี้

เป็นคนสุดท้ายก่อนหายตัวไป
วันนี้เข้าเบิกความเป็นคนแรก

ยังสืบพยานไม่แล้วเสร็จ
โดยมีนางสาวประภาสิริประสมศรี
พี่สาวของเปรี้ยวที่จะเข้าเบิกความในการสืบพยานด้วย ครับทางด้านของนายบุญยงแก้วฝ่ายนอกทนายความของเปรี้ยวแล้วก็
จำเลยบอกว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยทนายฝ่ายโจทย์ได้เบิกตัวพยานเข้าเบิกความไปแล้วสามปาก
ประเด็นสำคัญคือการต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องของข้อหาการร่วมกันฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน ซึ่งทนายของฝ่ายจำเลยก็ซักค้านเพื่อพิสูจน์ว่าจำเลยก่อเหตุโดยไม่เจตนา
และไม่ได้ไตรตรองไว้ก่อน แต่ยอมรับว่าได้ร่วมมือกันซ่อนเร้นย้ายและทำลายศพตามที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาครับ
สู้ยังไงเห็นเขาบอกว่าเขาจะสู้ฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนพ่อมีอะไร
คือผมพูดตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่มีอาวุธอะไรไม่มีอาวุธเต็มไม่มีเครื่องมือไม่มีอาวุธอะไรเลยก่อนที่เขาจะตาย
ก็ไม่ได้มีก็ถือว่า ไม่ได้ ไตร่ตรองไว้ก่อน
ขณะที่นายสุชาติคำเพิงใจอายุ สี่สิบสี่ ปี พ่อเลี้ยงของแอมเนี่ยนะคะ
บอกว่าพ่อแม่ของนายวศินนามพรมหนึ่งในจำเลยที่ร่วมกันก่อเหตุได้เข้ามาขอโทษครอบครัว
ที่หน้าห้องพิจารณาคดี แต่ขณะที่พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแอมปรากฏว่า
ไฟฟ้าดับถึงสองครั้งเพราะฉะนั้นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของแอมเนี่ยนะคะ
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะวิญญาณของลูกแหละ มารับรู้แล้วก็มาฟังการสืบพยานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เป็นคนที่ไม่อยากให้พูดพูดเกี่ยวกับชีวิตเขาตั้งแต่ตอนตอนมีชีวิตอยู่
คือพวกผมได้เอ่ยปากพูดให้ฟังว่า
แกเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้นิสัยอย่างนี้ไม่ใช่พูดไม่ชอบพูดมีแต่ยิ้ม
แต่ถ้าเวลาโกรธก็เข้าไปในห้องนั่งร้องไห้
เป็นคนอย่างนี้มาตลอดเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของเขานี่แหละ

พ่อแม่วสินก็อยู่ด้วยกันก็ตกใจหมด

ถ้าลูกมาเนี่ยมันจะมีไฟกับฝน
สองอย่างแค่นั้นเอง ครับผม
พ่อเลี้ยงของแอ๋มยังบอกด้วยนะคะว่า
เตรียมความพร้อมในการสืบพยานฝ่ายโจทย์
บอกว่าขณะนี้ด้านสภาพจิตใจของแม่แอ๋มดีขึ้นเยอะ
จากเดิมที่มีอาการซึมเศร้าซึ่งเรื่องของการต่อสู้คดี
ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
สำหรับการสืบพยานวันนี้ถือว่าเป็นนัดสุดท้ายของสัปดาห์
โดยสารจะมีการสืบพยานฝ่ายโจทย์ที่เหลืออีกสามนัด
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ แล้วก็ในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยค่ะ